จังหวัดตรังตำรวจเข้าไปรวบตัวพระได้คากุฏิในวัดเลยนะครับ
พบของกลางเป็นยาบ้าซัดทอดด้วยว่ามีแฟนซึ่งเป็นแม่ชีในวัด
ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของยาบ้าก็จับทั้งพระทั้งชีในวัดเดียวกันด้วยนะครับ
ในข้อหาเรื่องของยาเสพติดครับโอ้โหเนี่ยฮะโอ้โห
หนีไปบวชนี่แหละครับตอนแรกตำรวจก็จับพระบอม
พระบอมหรือนายทันจงทองอายุสามสิบแปดปีก็จับได้คากุฏิเลยคุณผู้ชม
คุณผู้ชมอยู่ที่วัดยอทองนะฮะอำเภอนายงจังหวัดตรัง
พร้อมของกลางยาบ้าหกพันห้าร้อยเมตรครับอุปกรณ์การเสพอีกมากมายในกุฏิ
หกพันห้าร้อยเมตรนี่เข้าข่ายค้าเลยนะคะ เอเย่นเลยนะฮะพอนำตัวมาสอบสวนอย่างหนัก
พระบอมหรือในทันเนี่ยนะฮะก็เป็นพ่อค้ายาบ้า
แต่ว่าอาศัยผ้าเหลืองบังหน้าครับไปบวชเป็นพระบังหน้า
คือใคร แม่ชี นี่ไง คุณผู้ชมที่เห็นใส่แว่นดำที่เขาไม่ได้ใส่มาเองนะคะเราเซ็นเซอร์ไว้ เซ็นเซอร์ไว้เพราะว่าอายุสิบหกปี เป็นแม่ชีบัวแต่เป็นแฟนสาวของเขาก็บวชชีในวัดเดียวกันครับ
เอาสิแล้วบวชชีบังหน้าเพื่อค้ายาเสพติดแฟนหนุ่มก็บวชเป็นพระแฟนสาวก็เป็นชีกันไป
ตำรวจก็เลยไปจับตัวแม่ชีบัวมาพร้อมทั้งค้นที่พักบริเวณใกล้เคียงได้ของกลางยาบ้าอีกประมาณสัก สองพัน เมตร
ในส่วนที่อยู่กับแม่ชีนะครับยังไม่จบแค่นี้คุณผู้ชม
ตำรวจไปสอบสวนตอนนี้ก็กลายเป็นนางสาวกะตันชลีแล้วนะฮะ
ยอมรับสารภาพมีอาวุธสงครามด้วยนะค่ะ
มีปืนกลเอ็มสิบหกเอหนึ่งอีกกระบอกหนึ่งพร้อมกระสุนอีกห้าสิบนัด
ซ่อนเอาไว้ก็เลยนำตัวไปค้นไปเจอปืนกลคุณผู้ชมนะฮะ
จากนั้นก็นำตัวผู้ต้องหาทั้งหมดนั้นทั้งพระและชีก็ศึกเลยครับนะฮะ
แล้วก็นำตัวมาแถลงข่าวแบบนี้แล้วก็เข้าโรงพักกันไป
ดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไป อืม นี่ยิ้มเหรอคะ เออ